อีกหนึ่งสาวร่างเล็กนะคะสำหรับน้องสกุลหวานใจตัวจริงของหนุ่มแบงค์อาทิตย์คุณผู้ชม
ช่วงนี้เขาหยุดเชื้อเพื่อชาติกักตรงกักตัวกันคู่นี้เขาก็หวานกันเป็นพิเศษค่ะ
แม้ว่าจะกักตัวนะคะเว้นระยะห่างทางสังคมยังไง
แต่ว่าความหวานไม่เคยลดน้อยถอยลงไปเลยล่าสุดค่ะเจอสาวสกุลก็ขออัปเดตเรื่องความรัก
ในช่วงที่ต้องแยกย้ายกันกักตัวเจ้าตัวบอกว่าช่วงนี้รักก็เรื่อย
เรียบง่ายมีเจอกันบ้างส่วนดีกรีความเซ็กซี่ของสาวสกุลที่ยังคงร้อนระอุนั้น
เจ้าตัวเผยว่าแบงค์ไม่ค่อยห้ามเพราะนี่คือสไตล์ของเธอแต่จะมีเตือนกันบ้างหากเกินงามไปจ้า ก็เจอกันบ้าง
เขาจะไม่ค่อยก้าวไก่เรื่องที่เป็นแบบส่วนตัวที่เราเป็นมานานแล้ว

เวลาเรามีงานอะไรมาเราก็จะให้เขาดูว่าแบบ

เขาก็จะบอกว่าคือเขาก็จะให้เราทำอะไรตามที่เราอยากทำนั่นแหละ
เพราะว่าพี่แบงค์ไม่ได้เป็นคนที่ชอบบังคับอยู่แล้วว่า
อืมตอบคำถามเป็นไงดูแบบสวีทหวานกันนะ
ใช่สวยแล้วก็หน้าเก๋มากสกุลกับแบงค์เองเนี่ย
จริงลงรูปคู่รูปแรกนะคุณเมื่อประมาณวันคริสต์มัสปีที่แล้วนี่เอง
แล้วก็ความหวานก็เพิ่มขึ้นเรื่อยแต่ว่าในไอจีเนี่ย

เพราะว่าน้องสกุลตอนนี้ลงแต่งานขายของรัวเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในร้านไอจี
เอาจริงแทบทุกแบรนด์ให้น้องสกุลเป็นพรีเซนเตอร์
บอกว่าไม่แปลกใจถ้าน้องจะแบบถ่ายรูปที่มันแบบเซ็กซี่ไปหน่อย
เพราะว่าตัวน้องเองก็เป็นนางแบบไง
นางแบบเขาก็ต้องมาพร้อมกับความเซ็กซี่ก็เป็นเรื่องธรรมดา
เป็นนางแบบด้วยเป็นนักร้องด้วยตอนนี้เป็นนักแสดงด้วยโอ้โหครบรถนะจ๊ะ